วันนี้มาเปิดตัวนะครับผมเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับ
ของไอศครีมกูลิโกะแล้วก็เปิดเอ่อ
ไอศครีมกูลิโกะรสชาติใหม่ สาม รสชาติด้วยครับ
ก็เป็นซีรีส์ของรสชาติช็อกโกแลตครับผม แต่ละรส
ก็มีสามรสชาตินะฮะก็จะมี Giant Cone Cloud ก็จะเป็นแบบลักษณะของโคนนะฮะ
แล้วก็มี Seventeen Ice Cloud ก็จะเป็นไอติมแท่งนะครับ
รวมถึงเป็นพาแนบก็คือเป็นไอศครีมถ้วยเป็นช็อกโกแลตหมดเลยแล้วก็
จุดเด่นก็คือเป็นช็อกโกแลตที่นำเข้าจากเบลเยียมครับผม
อร่อยเข้มครับผม ชอบอยู่แล้วคือผมเป็นคนชอบทานไอศครีมอยู่แล้วครับ ลองชิมหรือยัง
แล้วก็เป็นแฟนของไอศครีมกูลิโกะอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ ชิมกันอย่างกระหน่ำแล้วครับผม
สามสามรสนี้ชอบไหนมากกว่ากันคะหรือว่ารักทั้งสามอัน เลย ความจริงชอบหมด ชอบหมดเลยครับ
เพราะว่าเป็นคนชอบทานไอศครีมอยู่แล้ว อร่อยหมด ถูกต้องมีตู้หยอดเหรียญครับ มีความพิเศษมี ตู้ไอติมด้วยใช่ไหมคะตู้หยอด
ตอนนี้ก็สามารถไปหยอดเหรียญกันได้นะครับ ส่วนถ้าใครหาตู้หยอดเหรียญไม่เจอไม่เป็นไร
ไปที่ตู้ซื้อได้ก็ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่ามินิมาร์ท
ทั่วไปมีทุกที่เลยครับผม ครับ ก็ ฝากสำหรับคน ที่ชอบ ช็อกโกแลตฝากฝากแฟนเพลงคุณโกรธได้
ฝากครับสำหรับใครที่ชื่นชอบไอศครีมนะฮะโดยเฉพาะไอศครีมช็อกโกแลตนะครับผม
ก็ฝากด้วยครับไอศครีมกูลิโกะออกมาสามรสชาติใหม่แล้วครับผม
ฝากด้วยครับ โอเค เรื่องเรื่องตัวหลอกเนาะ อะยังไงคะเรื่องอเล็กกับเต้ยพอทราบ ข่าวรู้ข่าว อ่าถามเรื่องคนอื่นเนาะครับผมว่า รู้รู้ ทราบข่าวมานานหรือยังว่าเขาเออคุยคุยกันอะไรอย่างงี้ ครับก็รู้รู้ก็รู้ก็รู้นานเหมือนกันครับผม ก็รู้แหละ อ่าอ๋อแสดงว่าเรารู้มาบ่อย
คนแรกๆเลย เรื่องนี้ อ เล็กบอ กว่าเราบอกว่าเรารู้คนแรก ต้องถามอเล็ก แต่ว่าอ๋อผมก็รู้

ทั้งคู่ก็มีนิสัยที่แบบค่อนข้างคล้ายๆกันอยู่พอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นเงาลางๆเลยครับคือตอนรู้ก็ก็คือรู้เลยแบบไม่ได้สงสัยมาก่อน
ตลอดเวลาที่ว่าเรามีข่าวกับเต้ย เขาคุยกันคุยกัน เออ อ๋อ
คือถ้าเกิดว่านึกดีๆแล้วผมไม่ได้มีข่าวกับเต้ยนานแล้วครับ
คือตอนนั้นที่บอกว่าเออผมกับเต้ยแบบจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆครับแล้วหลังจากนั้นมาก็ก็ค่อยมาแบบว่า
เออค่อยมารู้ว่าเขาเขาคุยกันอ่า
กับมุมที่คุณอื่นมองว่าเราเป็นตัวหลอกอะบอย
ความจริงใช่รู้หลังจากที่เรื่องว่าเป็นคู่จิ้นใช่
กับเรื่องที่คนมองว่าเราเป็นตัวหลอก อ๋อ
ไม่ใช่ตัวหลอกเพราะว่าผมไม่ใช่ตัวจริงแต่แรกแล้ว
ไม่ได้
ไม่เพราะว่าผมก็บอกแต่แรกแล้วว่าไม่ใช่ไม่ใช่แต่ใจเย็นๆ

ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรต้องเชื่อผมแล้วแหละคราวนี้

เออกับเต้ยอะไรกันยังไงหรือเปล่าเพราะว่าแบบแฟนก็เชียร์มีข่าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยก่อนปีใหม่

หมายถึงว่าอเล็กอะมาถามเราไหมว่าเรากับเต้ยอะแบบอะไรยังไงกันหรือ เปล่าอะไร อ๋อ ไม่
ไม่เพราะว่าคือเพื่อนๆในกลุ่มหรือว่าแบบที่เป็นเพื่อนกันเขาก็รู้กันอยู่แล้ว
ว่าผมกับเต้ยแบบไม่ได้ เออเป็นแค่คู่จิ้นไม่ได้ว่าแบบไม่ได้จีบกันเอาอย่างนี้
ใช่เพราะฉะนั้นอเล็กเขาไป คุยกับเต้ยเขาก็ไปคุยของเขาเองครับ

ตอนที่เขามาบอกเราถามเขาไหมอะติดใจอะไรในตัวน้องเราอะไรอย่างเงี้ยถึงมาคุยกัน เออ อยากรู้เลยเหรอ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ได้ถาม ก็ อยากรู้ไหมเหรอ
ก็ไม่ได้ก็เฉยเพราะว่าคืออย่างที่ผมบอกไปอะ
พอรู้แล้วก็บอกก็ยังแบบก็ตกใจนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้แปลกใจมาก
เพราะว่าก็พอจะคาดเดาได้จากนิสัยทั้งคู่แบบค่อนข้างเวเดียวกันนะ
เป็นคนแบบขำๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุก สนับสนุนไหมคะ
เออเชียร์เชียร์ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ว่า cheer up หรือว่าไม่ได้แบบว่าอะไร
ก็คือแค่บอกว่าอ๋อเออก็คุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็พูดแค่นี้แหละ
คือเหมือนเราเป็นผู้ เหมือนไปแซวเหมือนคู่อื่นเลยแบบในอินสตา แกรม บอยจะต้อง ไปคอมเมน ต์เออ เหมือน เหมือนเป็น ความลับ เออต้องตี ตีค่ายคนอื่น เพราะว่าตอนแรกเขายังไม่เปิดไงเรา
ตอนนี้ตอนนี้จะแซว อะไรหลังจากนี้เราก็เต็มที่ได้ เราก็เรื่อยๆก่อนครับผม เดี๋ยวดูดูท่าทีก่อน ดูเขา จริงจัง
ลุ่มไหมอะ เออเพราะว่าด้วยมีความเต้ยมี เป๊กมีอเล็ก เรื่อง อ๋อ คือผมว่าก็คงเป็นไปตามที่อเล็ก
หมายถึงเป็นไปตามที่อเล็กธีรเดชได้ได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ
ก็คือเขาก็คงไปคุยกันแล้วแหละ ครับแล้วก็คือก็คงคุยกัน
ด้วยเหตุผลก็คงเข้าใจกันผมคิดว่าแต่ว่าเท่าที่ผมรู้ก็คือ

เราไม่ถามเขามั้งเหรอเอ้ยเราคุยกับอเล็กแกคุยกับอเล็กเรนเดลไหมเออ ถามลึกจังเลยนะครับเนี่ย

คุยแล้วโอเคไหมล่ะโอเคอะไรอย่าง เงี้ย แต่ หลายคนก็มองเต้ยไม่ไม่ดี เพราะว่าเหมือนคบผู้ชายในกลุ่ม นี้ อ๋อ เออไม่
ไม่อยากให้มองเต้ยแบบนั้นนะครับผม
เพราะว่าคือถ้าเกิดว่าใครที่รู้จักเต้ยคือจะรู้เลยว่าเต้ยเขาเป็นคนน่ารัก
แล้วก็คือมันเป็นเรื่องของเหตุผลนะครับ
คือทุกคนก็ อาจจะมีสิทธิ์คิดอย่างงู้นอย่างนี้ได้
แต่ว่าอยากให้เข้าใจในเหตุผลของของตัวตัวบุคคลด้วย เหมือนเหมือนแบบ
ไม่มีอะไรนั้นผมว่าคนเขาก็คงเอามาแบบเป็นประเด็นเฉยๆ
แต่ว่าในความเป็นจริงตอนนั้น ใช่ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็คืออย่างเรื่องเต้ยก็ก็อยากจะแบบให้ คือ อยากให้ลองเข้าใจในเหตุผลดูด้วยนะครับ เพราะว่าก็ก็ไม่อยากให้ไปโจมตีเต้ยครับ เบนยังไม่ได้เข้ามา
ใช่ จริงๆแล้วเรามี feedback อะไรจากทางแฟนคลับคู่จิ้นเราบ้างไหมฮะแบบ อ๋อ
อย่างเต้ยเขามีข่าวในด้านลบนี้เขามาปรึกษาเราไหมคะหรือยังไง
ไม่ได้ไม่ได้ปึกฮะผมก็แค่แบบ ไม่ได้ปึกเราก็แค่ให้ให้กำลังใจเขาไป
เราก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรเยอะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าพูดเดี๋ยวไปสะกิดอะไรหรือเปล่า
เราก็แค่บอกว่าเออก็สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ ค่อยๆค่อยๆปล่อยให้มันแบบว่า
ค่อยๆปล่อยให้มันค่อยเป็นค่อยไปอะไร
ครับ เขาบอก ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ใช่ผมว่ามันก็ละเอียดอ่อนนะคือมันก็เป็นเรื่องของแบบคนสองคนที่คุยกันด้วยด้วยด้วย
เหตุผลอะไรอย่างเงี้ยครับ เราในคู่นี้เรามองว่าคู่นี้เขาเหมาะสมกันยังไงไหมคะ ก็เนี่ยนิสัยเขา
ก็แบบเป็นทำนองแบบว่าคือเออคือทั้งสองคนผมว่าเป็นแบบเป็นเด็กดีอะตั้งใจทำงานนะแต่ว่าแล้วก็แต่ว่าก็มีมุมสนุกสนาน
ที่แบบเออ ดูเล็กก็เปลี่ยนไปไหมตั้งแต่

หลังจากนี้ไปเราจะเข้าวัดบ่อยขึ้นนะ ไม่

ไม่แสดงตัวอย่างเงี้ย ใช่ หลังจากหลังจากเขาให้เขาเปิดตัวออกมาได้คุยกับอเล็กบ้างยังบอย ก็
ก็คุยก็แบบผมก็แค่บอกว่า
ก็คืออย่างเหมือนคล้ายเตอร์เลยครับ

ว่าจะเจอ ในฐานะที่เป็นพี่ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย ฮะ
บีเป็นห่วงคู่นี้บ้างไหม

คือหมายถึงว่าไม่ได้เป็นห่วงในแง่ของ

แล้วก็ความจริงแล้วเป็นกำลังใจให้
อยากให้ คนเข้าใจเขามากกว่า
อะแล้วเราล่ะเราล่ะ น้องก็มี ฮะ

เออเพราะเล่นเรื่องนี้เขาได้มีคู่กันหมดเลยทำไมเราไม่มีคู่ เลย เราล่ะ

อะไรด้วยครับช่วงนี้ก็ค่อนข้างเอ่อโฟกัสที่งานหนักหนักมากเหมือนกัน เออ โอเคนะ
พี่นุ่นท้าสาบานเดี๋ยวพอบอยสาบานเสร็จให้พี่นุ่นท้าสาบานเขาต้องเป็นคนจริง
ได้เลยเอาอันนี้เดี๋ยวผมถ่าย สวัสดีฮะ